นี่เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งความสนุกที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมนะครับที่จังหวัดชัยนาท
ที่โรงเรียนแห่งนี้เขาจัดแข่งขันเรือ
เรือของเขาไม่ธรรมดาเป็นเรือที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเอง

แล้วทีนี้นะพายพายพายแจวแจว
เรือล่มในหนองน้องๆหนูๆจะไปไหนแล้ว
ไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซีโคแจวเรือจะไปซีโคขอเชิญคนโสดลุกขึ้นช่วยแจวขอเชิญคนโสดลุกขึ้นช่วยแจวแจวมาแจวจำจิกน้ำหนึ่งไหลลึกนึกถึง
แจวแจวแจวจำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อหมี่เกี๊ยวแจวเรือไปซื้อหมี่เกี๊ยวให้มีแฟนเที่ยว

โอ้โห ไอ้คนพายไม่เท่าไหร่แล้วไอ้คนเต้นไอ้คนเต้นเนี่ยแหม เอวดีจริงๆ กองเชียร์ อุ้ย
เขาบอกจะพายเรือไปซื้อหมี่เกี้ยว

ก็จะเชิญเพื่อนน้องไปเที่ยว
กับพี่ไหมจ๊ะ แบบนั้นแบบนั้น
นี่ครับคุณผู้ชมครับคือบรรยากาศของการแข่งขัน
พายเรือขวดน้ำพลาสติกนะครับ
มันมากที่ทางโรงเรียนชัยนาศพิทยาคมจังหวัดชัยนาธครับ
เขาจัดขึ้นเนื่องในกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ

ภายในงานนะทางโรงเรียนเขาก็จะให้เด็กทำเรือขึ้นมาเอง
โดยใช้วัสดุจากขวดพลาสติกเนี่ย
ใช่ครับแต่ละทีมนะครับเขาก็จะทำการตกแต่งเรืออย่างดี
เพื่อไม่ให้มันจบง่าย มันอาจจะไขว้เขวออกซ้ายออกขวาบ้าง
แต่มันก็ยังพอไปของมันได้อยู่
ในทีมนะครับก็จะส่งทีมละสามคน ลงไปพายเรือ
คนหน้าก็พายคนหลังก็พายส่วนคนตรงกลางนี้

เขาไปนั่งเป็นบาลานซ์ไงให้มันแบบว่าสมดุล
แต่ว่าดูเหมือนจะไม่บาลานซ์หน้าตาน้องเหมือนลำบาก
ส่วนไอ้คนนี้ ไม่สนใจโลกเลย ทำไมทำไม
สนใจว่าเพื่อนจะไปซ้ายหรือขวาฉันจะไปข้างหน้าอย่างเดียว
เอวดีเอวดี กองเชียร์ไง

กองเชียร์ทั้งสองฝั่งก็ลุ้นกันตัวโก่งนี่
มีหมดบอกเลยงานนี้กองเชียร์แล้วก็กองเต้น
มากันเพียบนะครับก็คืองานนี้เขาจัดขึ้นจริงนะ
มุ่งหมายก็คือเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนแล้วก็กระตุ้น
ให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
รวมไปถึงการนำขยะมารีไซเคิล
แล้วก็ที่สำคัญคือการให้น้องเข้ามาทำกิจกรรมแบบนี้
มันเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน

แล้วไอ้พลาสติกพวกนี้พอเขามาใช้เสร็จอะ
เขาไม่ใช่ว่าเอาไปทิ้งคว่างนะ
เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เอามันไปรีไซเคิลต่อ
หรือไม่ก็เอาไปขายยังร้านที่เขารับซื้อขวดพลาสติก

อันนี้ดีนะคะใช้ประโยชน์เสร็จแล้วก็ยังไปเป็นประโยชน์ต่อได้อีกด้วย

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในชุมชนเกิดน้ำท่วม

เขาเคยทำเรือจากขวดพลาสติกต่างที่มันเหลือใช้แบบนี้

ต้องอันนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียนะคะดีที่จะสามารถเป็นภาษณะได้จริงคุณ
ชื่นชมไปยังโรงเรียนชัยนาศพิทยาคมจังหวัดชัยนาธนะครับ

โรงเรียนนี้น่าจะเคยจัดกิจกรรมแบบนี้

โรงเรียนนี้เขาเป็นโรงเรียนดังของชัยนาธเขาชัยนาธพิทยาคมนะฮะเคยขับผ่านอยู่ ไม่แวะเข้าไปล่ะ เคยขับ
ผ่านไปซื้อส้มโอขาวแตงกวา อ๋อสาบาน ก็ตายฟรี ระวังฟ้าผ่ายิ่งช่วงนี้
ฟ้าฝนแปรปรวน ฟ้ามาตลอดเลยช่วงนี้ อย่าพึ่งอย่า ก็สาบานไงระวังไว้